ที่อุบลค่ะอุบลเนี่ยเราเคยรายงานน้ำท่วมมาเป็นเดือนๆแล้วนะ
ตอนนี้น้ำลดศพโผล่ค่ะคุณผู้ชม มันเกิดอะไรขึ้น ครับ
นี่น่าจะเสียชีวิตมาเป็นเดือนเดือนแล้วนะ โอ้แล้วก็ติดอยู่ในอาคารนี้นะฮะ
คุณผู้ชมเห็นตรงเบลอนั่นไหมนั่นคือศพค่ะ
แล้วสภาพนี่คือมือเกี่ยวอยู่กับสายไฟอยู่คุณผู้ชม
อาจจะถูกไฟช็อตไฟดูดมาเป็นเดือนๆแล้วก็ร่างเนี่ยค้างไว้แบบนี้นะคุณนะ ใช่ค่ะนี่ตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีก็ต้องไปตรวจสอบศพชายไม่ทราบชื่อนะคะใส่กางเกงขาสั้นคว่ำหน้า
คล้องอยู่กับปลั๊กไฟอยู่ที่ชั้นล่าง ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับตึกร้างอะค่ะ แล้วน้ำก็ท่วมด้วยที่ชุมชนบ่อบำบัด เป็นอาคารสองชั้นสี่คูหา
แล้วตอนเข้าไปตรวจศพนะคุณ

เหลือแต่กระดูกแล้วอะค่ะคงเสียชีวิตมาเป็นเดือนแล้ว
ไม่สามารถระบุตัวบุคคลไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยจากการตรวจสอบนะ
กระดูกกระดูกซี่โครงล่างขวาแตกหักซี่หนึ่ง
แล้วกระดูกบางส่วนมันหลุดลงไปในน้ำแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไงรู้ไหมจะต้องรอให้น้ำลด
จะต้องรอให้น้ำแห้งก่อนถึงจะไปค้นหาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ทีนี้คนพบศพคนแรกเล่าให้ฟังบอกว่าเขาออกมาหาปลานะ
โดยผ่านตึกนี้เห็นตอนแรกคิดว่าเป็นตุ๊กตา
ไม่มั่นใจฮะเลยวนกลับมาดูอีกรอบอ้าวกลายเป็นศพนะฮะ
คือตึกหลังนี้จริงมีคนเร่ร่อนมาอาศัยอยู่ด้วยกัน
ประมาณสัก สามสี่ คนนะก็เลยไม่รู้ว่าช่วงน้ำท่วมเขามาอาศัยกัน
แล้วมีคนตายแบบนี้แล้วคนนี้คือใครนะฮะ
ก็ต้องเอาไปชนะสูตรต่อ ระบุตัว ตนนี่เดี๋ยวต้องดูนะ
คือมันเป็นตึกร้างด้วยมันไม่มีไฟอยู่แล้ว
แต่เอ๊ะไม่รู้ว่ามีการลักลอบแอบใช้ไฟหรือเปล่า
ถึงเหมือน กับแขนไปคล้องอยู่กับสายไฟแล้วก็เสียชีวิตอยู่แบบนั้นนะคะ ครับครับ